บนหน้าเขาเนี่ย ฮะ เธอก็ไปสร้างกระแสอีกแล้วเธอก็ไปสร้างกระแสอีกแล้ว

ท็อปค่ะที่ปีใหม่นะก็ชวนกวนเพื่อน

นะไปด้วยคุณผู้ชมสนุกขนาดไหน

เล่นบทชุดนักเรียนมาแบบ

คนแบบเอ๊ะสลับคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือไป